คุณผู้ชมคะต้องติดตามกันต่อสำหรับกรณีเซลแมนหนุ่มหรือในเบิร์ตนะคะที่หายตัวไปตั้งแต่ ยี่สิบ ธันวาคมปีที่แล้ว
ทางญาติไปแจ้งความคนหายเมื่อวันที่แปดมกราคมสี่สิบกว่าวันแล้วนะคะ
หลักฐานที่มีก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือการแชร์ location ที่เซลแมนหนุ่มคนนี้แชร์ location ผ่านทางไลน์ไปยังผู้จัดการที่ทำงานด้วยกัน
สาม Samsung Note สาม แล้วก็เจอเงิน สองหมื่น บาท แล้วก็เจ
คล้ายกับยาไอซ์เนี่ยค่ะคือหลักฐานที่มีแต่คุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ตอนเย็นเจ้าหน้าที่เขาไปเจอศพ
ผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสี่สิบ สี่สิบห้านี่แหละ
ก็เลยเดาว่าเป็นในเบิร์ตเซลแมนคนนี้หรือเปล่า
ยังไม่สรุปว่าใช่หรือเปล่าแต่ก็ได้นำญาตินำคนใกล้ชิดไปดู
แต่ศพเนี่ยเสียชีวิตมาหลายวันแล้วนะคะแล้วก็ส่งกลิ่นแล้ว
เสียชีวิตมาสัก สามสี่ วันเจ้าหน้าที่บอกแบบนี้
เดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบว่าใช่หรือเปล่าญาติยังไม่มั่นใจว่าใช่ไหมนะคะ
พลตำรวจตรีสุธีเนรกันทีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ลงพื้นที่บริเวณใกล้วัดเชิงเลนตำบลท่าอิดอำเภอปากเกร็ด
จังหวัดนนทบุรีเมื่อคืนที่ผ่านมาเพื่อไปตรวจสอบกรณีที่พบศพผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
อายุ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปี ลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งก็พาเพื่อนคนสนิทของในเบิร์ตเซลแมนหนุ่มที่หายตัวไปนะคะ
ในเบิร์ตหรือนายรัติภูมิพิมพ์ใจใสก็ให้เพื่อนเนี่ยไปดูรูปภัณฑ์
ว่าใช่ในเบิร์ตรัติภูมิหรือเปล่าแต่เพื่อนบอกว่ายังยืนยันไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าสภาพศพเน่าเปื่อยต้องมีการตรวจ ดี เอ็น เอ เพื่อเปรียบเทียบอีกครั้งนะคะ
ด้านตำรวจภูธรปากเกร็ดบอกว่าสภาพศพผู้ชายคนนี้เนี่ยใส่เสื้อคอปกสีเทาใส่กางเกงยี
ขายาวสีน้ำเงินที่ข้อมือทั้งสองข้างถูกมัดด้วยเชือกยาวประมาณหนึ่งเมตร ที่กางเกงและเส้นผมเหนือใบหูซ้ายมีรอยสีขาวเปรอะเปื้อนอยู่ด้วย
ตามร่างกายไม่มีบาดแผลหรือร่องรอยการถูกทำร้ายค่ะน่าจะเสียชีวิตมาแล้วสัก สามสี่ วัน
นอกจากนี้ภายในตัวพบเงินสด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาท กับกุญแจห้องอีก สาม ดอก
จากการสอบถามชาวบ้านแถวนั้นน่ะนะคะก็บอกว่า
ไม่มีใครรู้จักไม่มีใครเคยเห็นผู้ตายมาก่อนนะ
สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะถูกจับมัด

เสียชีวิตก่อนจะถูกโยนลงน้ำ
หรือจมน้ำเสียชีวิต
ส่งไปยังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อให้แพทย์ชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ